ท่านประธานครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ท่านผู้เสนอร่าง
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรเพิ่มเติมมาเป็นร่างที่เจ็ดก็คือจากที่เราเรียกกันว่า ไอ ลอ นะครับ
ก็ต้องขอบคุณที่ท่านมีความเป็นห่วง ในสถานการณ์บ้านเมือง
ขอบคุณที่ท่านอยากจะเห็นสังคมไทยไปได้ไกลและก็ดีกว่านี้
ผมได้เห็นการที่ท่านทำงานหนักหลายเวทีนะครับเพราะตอนที่ผมเป็นกรรมาธิการรับฟัง
ผมก็ได้มีโอกาส ไปสังเกตการณ์ก็เห็นครับว่า ท่านมีการ มาขอเสนอ
ขอให้ประชาชนเนี่ยเสนอชื่อร่วมกับท่าน ก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอชื่นชม
ผมอ่านในร่างของท่าน ดูหลักการดูเหตุผลของท่าน
มีหลายประเด็นครับที่ผมเห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเท่าเทียมในกติกา
ที่ต้องการจะสะท้อนถึงเจตจำนงของประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรอิสระ ที่ ท่านยังคลางแคลงใจ
ที่ประชาชนยังคลางแคลงใจสิ่งเหล่านี้เรารับรู้ได้
ในสังคมที่เขามีการพูดถึงกันโดยทั่วไป
แต่อย่างไรก็ดีครับ ผมก็ยังต้องมี ข้อสังเกต
ต้องมีข้อสังเกตแล้วก็ข้อท้วงติ่งในร่างนี้
ก็ต้องยอมรับ ยอมรับกันตรงๆนะครับ
ว่า ร่างเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะสุดทางเกินไป
อย่างเช่นองค์กรอิสระเนี่ย ผมก็ยกตัวอย่าง
วันนี้ เราอยากให้ยกเลิก อยากให้มีการเลือกตั้งใหม่
คำถามก็คือหากเราทำกันในวันนี้
หลังจากที่รับร่างของท่านแล้วประกาศว่ายกเลิกเลย
แล้วต่อมาเนี่ยเกิดสมมุติท่านนายก

กกตไม่มีเนี่ย เราจะไปยังไงกันต่อครับ

หรือกระทั่ง ปปช สตง.
เหล่านี้ที่คดีเขาค้างอยู่
คนเขาก็รอให้พิจารณาเนี่ย
เราไปเสียเวลากับกระบวนการเหล่านี้

มันก็ใช้เวลาอีกระยะเวลาหนึ่งพอสมควร

สิ่งเหล่านี้สามารถทำได้ไหม

วันนี้ร่างไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลหรือของฝ่ายค้าน

เปิดโอกาสให้ข้อเรียกร้องของท่านทุกข้อ

เห็นเหมือนกันว่ามันสามารถแก้ไขได้โดยชั้นสสร.

สสรนั้นมันจะมาจากไหน
ตัวนี้ผมเชื่อว่ากรรมธิการที่เขาจะรับ
ไปวาระสองเนี่ยมันยังสามารถพูดคุยกันได้

ที่ผมมีความไม่สบายใจมาก

ผมไปดูในเว็บไซต์ของท่าน
กรุณาทำบทสรุปมา

ให้ร่างรัฐมนูลฉบับใหม่

ได้ทุกหมวดและทุกมาตรา

ท่านเปิดโอกาสให้ร่างหมวดใหม่ได้ทุกมาตรา

แต่มันเว้นสาระสำคัญ
ของร่างที่รัฐบาลและฝ่ายค้านยื่น
ร่างรัฐมนูลที่ฝ่ายค้านและรัฐบาลเสนอร่วมกันเสนอ

เสนอในลักษณะใกล้เคียงกันในร่างที่หนึ่งร่างที่สองนั้นเนี่ย

แก้ไขได้ทุกมาตรายกเว้น

ยกเว้นหมวดหนึ่งและหมวดสองนะครับ

ผมถือว่านี่คือสาระสำคัญ
ฉะนั้น ท่านอาจจะไม่ได้มีเจตนาครับ
แต่คนอ่านเขาสามารถตีความได้
การที่ท่านบอกว่าแก้ได้ทุกมาตรา
แต่เว้นตรงสาระสำคัญที่ร่างที่รัฐบาล

ต้องเรียนท่านด้วยความเคารพนะครับ

อยู่ในช่วงที่ล่อแหลมมาก
ผมเชื่อว่าทุกๆท่านในห้องนี้
รับรู้ข้อมูลข่าวสารไม่ได้น้อยกว่ากันครับ
เราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้น
วันนี้สิ่งหนึ่ง ที่สังคมภายนอกเขาพูดกัน
เถียงกันระหว่างการปฏิรูปกับการล้มล้าง
แล้วเขาก็บอกว่าการปฏิรูปไม่เท่ากับการล้มล้าง

ไม่ใช่ไม่เข้าใจและผมก็คิดว่าการปฏิรูปไม่เท่ากับการล้มล้าง
แต่การปฏิรูปต้องเกิดขึ้นด้วยความเคารพ
เพราะเรากำลังพูดถึงสถาบัน
ที่เป็นสถาบันที่ประชาชนคนไทยเคารพสูงสุด
ฉะนั้นวันนี้ก็ต้องฝากท่านนะครับ
จุดยืนของพรรคภูมิใจไทยเราชัดเจน
ในเรื่องของการปกป้องสถาบัน
ประเด็นใดที่ท่านคิดว่าเป็นสาระสำคัญท่านเขียนมา
เรารับพิจารณาตามนั้น
แต่ประเด็นใดที่เราคิดว่าเป็นสาระสำคัญ
แต่ท่านทำเป็นปลายเปิดมา
เราไม่อาจ จะมั่นใจได้ ว่าจะไม่ขัดต่อหลักการของเรา

ถึงท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ
ที่ยื่น ร่างที่หนึ่งและร่างที่สอง
ที่หลักการสำคัญในการยื่นร่างของท่านนั้นเนี่ย
มันชัดเจน ว่า มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยไม่แก้ไขในหมวดหนึ่งและหมวดสอง
การที่เรารับร่าง ที่แก้ไขในหมวดหนึ่งและหมวดสองได้นั้นเนี่ย
ขัดต่อหลักการเดิมที่เราได้ยื่นไปหรือไม่

วันนี้เราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครับ
ลูกหลานของเรา อยากจะสร้าง บ้านหลังใหม่
ที่สวยกว่าโออากว่า
แอร์เย็นกว่าตามความเชื่อของเขา
คำถามก็คือวันนี้เรากลับไปถามคนที่บ้านครับ

อาจจะเคยนอน ฟูกบาง

ว่าถ้าลูกสร้างบ้านหลังใหม่ติดแอร์เย็น
พ่อแม่อยากจะมานอนกับลูกไหม
หน้าที่ของเรา คือวันนี้ในสถานการณ์ที่มันล่อแหลมเช่นนี้

เราจะพาสังคมไทยเดินหน้าไปได้ด้วยกัน
คนรุ่นใหม่ไม่อึดอัดนัก
คนรุ่นเก่าสามารถอยู่กับความฝันอยู่กับความเชื่อ
อยู่กับความศรัทธาของเขาได้
วันนี้ เรากำลังใช้สติครับ
พวกผมกำลังใช้สามัญสำนึก ของความเป็นผู้แทนราษฎร
ในการพิจารณาร่างนี้

ไม่ว่าร่างของท่านจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ตาม
ไม่ได้แปลว่าเจตนารมณ์ของท่าน ตกไปนะครับ
หลายอย่างที่เราเห็นร่วมกัน ในการรับร่างหนึ่งและร่างสอง
ยังสามารถ ที่จะไปพูดคุยต่อยอดขยายผล
ในการตั้งสสรได้
ความฝันของท่านไม่ได้หายไปไหนครับ
แต่ความฝันของเราทุกๆคน
ความฝันของมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้
ไม่ใช่ว่าเราฝันยังไงเราได้อย่างฝันหมด

มันอาจจะต้อง เป็นการทำความฝันที่สังคมเดินหน้าไปได้ร่วมกันนะครับ